คุณผู้ชมครับทุกๆแยกไฟแดงนั้นถือว่าเป็นบริเวณที่มีการสะสมตัวของฝุ่นละอองเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะบริเวณแยกดินแดงครับถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการสะสมตัวของฝุ่นละอองมากที่สุดในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับและที่บริเวณแยกดังกล่าวนั้นก็ได้มีการติดตั้งเครื่องตรวจวัด
ฝุ่นละอองขนาดเล็กขนาด สองจุดห้า ไมครอน ซึ่งขนาด สองจุดห้า ไมครอนนี้เปรียบเทียบไปเห็นภาพชัดเจนก็คือ
ถ้าหากเรานำมาเทียบกับเส้นผ่านศูนย์กลางของผมมนุษย์เราแล้ว
ก็จะพบว่ามีขนาดเล็กกว่าถึงสามสิบเท่าเลยทีเดียว
แต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าในทุกๆพื้นที่หนึ่งมิลลิเมตรนั้น
จะมีฝุ่นละอองขนาด สองจุดห้า ไมครอนมากน้อยแค่ไหน
นี่คือฝุ่นละอองขนาด สองจุดห้า ไมครอนนะครับ ส่วนนี้คือพื้นที่ หนึ่ง มิลลิเมตร
จะพบว่าทุกๆพื้นที่ หนึ่งมิลลิเมตรนั้นจะมีฝุ่นละอองขนาดเล็ก
แขวนลอยอยู่บริเวณดังกล่าวมากถึง สี่ร้อย ลูกเลยทีเดียว
และนอกจากนี้เนี่ยนะครับถ้าหากเรานำเอาแต่ละอนุภาคของฝุ่นละอองเหล่านี้นั้น
เปรียบเทียบกับเม็ดทราย ก็จะพบว่ามีขนาดเล็กกว่าเม็ดทรายถึง ยี่สิบ เท่าเลยทีเดียวครับ
ฝุ่นละอองเหล่านี้ถือว่าเป็นอันตรายทางอากาศนะครับแล้วก็เป็นสารตั้งต้น
ที่อาจจะทำให้คุณผู้ชมป่วยเป็นโรคมะเร็งได้
ฝุ่นละอองที่แขวนลอยอยู่ในอากาศเหล่านี้จะเข้าสู่ร่างกายของเราผ่านระบบทางเดินหายใจครับ
เริ่มตั้งแต่โพรงจมูกต่อไปยังหลอดลมก่อนที่จะลงลึกถึงปอดของเรานะครับ
หลังจากนั้นก็จะซึมเข้าสู่กระแสเลือดโดยง่าย
และอย่างที่บอกเลยครับว่าด้วยขนาดที่เล็กมากๆ
ร่างกายของเราจึงไม่สามารถที่จะกรองฝุ่นละอองเหล่านี้ออกมาจากร่างกายได้นะครับ
ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ครับมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็ง
แล้วก็โรคหัวใจและเสียชีวิตก่อนวัยอันควร
นอกจากนี้เนี่ยนะครับยังพบว่าองค์การอนามัยโลกครับ
มีการประกาศค่ามาตรฐานของฝุ่นละอองขนาด สองจุดห้า ไมครอนในอากาศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
ต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า อนุภาค แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ
พบว่าฝุ่นละอองเหล่านี้ลอยอยู่ในอากาศมากถึง สองร้อยถึงแปดร้อย อนุภาคเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับ
ข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ได้มีการรายงานสถานการณ์มลพิษไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับ
จากสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศใน ยี่สิบเก้า จังหวัด
พบว่ามี ห้า จังหวัดที่มีคุณภาพอากาศแย่ที่สุดนะครับ
มีฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน
แขวนลอยอยู่ในอากาศเกินมาตรฐาน
มีจำนวนวันที่มีมลพิษทางอากาศเกินค่ามาตรฐานถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
รองลงมาก็คือจังหวัดลำปางมีทั้งหมด แปดสิบเก้า วัน
อันดับสามก็คือบริเวณจังหวัดสมุทรปราการครับ แปดสิบเอ็ด วัน
กรุงเทพมหานครติดอันดับที่สี่นะครับ เจ็ดสิบสี่ วัน
และจังหวัดขอนแก่นจำนวนทั้งหมด เจ็ดสิบ วันครับ
ทั้งหมดนี้คือภัยที่เรานำมาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้
ดูเหมือนว่าภัยเหล่านี้นั้นนับวันจะยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
และเป็นภัยที่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดครับ
ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ